แต่ว่าข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์

แล้วก็มีความชัดเจนว่าเดินทางออกนอกประเทศแล้ว
มีคำถามตามมามากมายเลยครับ
ฉะนั้นช่วง สองสาม วันจะเห็นบทวิเคราะห์

มีการส่งแสดงความคิดเห็นกันในไลน์

จริงคำถามนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้ก่อนว่า
การอยู่หรือไม่อยู่ของคุณยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าอยู่แล้วจะลงเลือกตั้งได้
อยู่แล้วจะเป็นหัวหน้าพักได้

เพราะสนชลงมติถอดถอนไปแล้ว
ว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แปลว่าลงเลือกตั้งก็ไม่ได้
ทำอะไรทางการเมืองไม่ได้ทั้งสิ้น

ถึงจะทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น
แต่ดูท่าทีลีลาความเคลื่อนไหวของคุณยิ่งลักษ
ที่ เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย
คุณยิ่งลักษณ์ยังเสมือนเป็นตัวแทนของคุณทักษิณ
และเสมือนเป็นตัวแทนของพักเพื่อไทย
แฟนคลับคนที่นิยมชมชอบพักเพื่อไทย
ก็ยังให้การสนับสนุน
แปลว่าไม่ให้การสนับสนุนโดยตรง
แต่ให้การสนับสนุนโดยอ้อมกับพักเพื่อไทย

ฉะนั้นเมื่อไม่มีคุณยิ่งลักษณ์
ทั้งพี่ทั้งน้องไม่อยู่แล้ว
ความคิดคุณทักษิณที่ต่อเชื่อมผ่านมาทางคุณยิ่งลักษณ์

ตรงนั้นจะเป็นยังไง

พักเพื่อไทยจะเป็นยังไง
แน่นอนนะฮะในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย
บทวิเคราะห์ต่างหลากหลายมาก
คนที่ คนที่ชื่นชมพักเพื่อไทยก็จะวิเคราะห์ไปแบบหนึ่ง
คนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับพักเพื่อไทยก็วิเคราะห์กันแบบหนึ่ง
ในสถานการณ์การแตกแยกทางการเมืองที่ผ่านมา
บทวิเคราะห์หาคนเป็นกลางค่อนข้างจะยาก
ผมเองไม่กล้าขันอาสาตรงนั้นหรอกครับ
เพียงแต่ว่าจะขอเอาความคิดความเห็นนักวิชาการสองคน
ซึ่งผมคิดว่าคนหนึ่งเป็นคนรุ่นเก่าหน่อยหนึ่ง

และผมคิดว่าความคิดเขาเนี่ยฟังได้
คนแรกคืออาจารย์สุรชาติบำรุงสุข อาจารย์
สุรชาติบำรุงศุกร์เนี่ยเป็นคณะบดี
สุรชาติมีความเห็นอย่างนี้ครับ
ท่านบอกว่าบทบาทของพักเพื่อไทย
หลังจากเหตุการณ์ที่คุณยิ่งลักษณ์ถอยออกไปคราวนี้
ก็มีคนประเมินว่า พักอาจจะระส่ำละสาย
แต่ผมกลับคิดตรงกันข้าม
คือจะทำให้พักเพื่อไทยไม่มีสภาพเหมือนมีตัวประกันอีกต่อไป
ผมคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์คือตัวประกันทางการเมืองของเพื่อไทย
แต่เมื่อคุณยิ่งลักษณ์ตัดสินใจแบบนี้
ทำให้พักไม่ต้องอยู่ในอาการภาวะพวัง
และสามารถเดินไปข้างหน้าได้มากขึ้น
รวมถึงคนในพักก็ต้องช่วยกันคิด
และมีความสามัคคีกันมากขึ้น
ถ้ายังตัดสินใจจะอยู่กับพักต่อไป
นี่ อันนี้ก็ สอดคล้องกับคนในบางพักบางส่วน
ที่คิดแบบนี้คิดแบบอาจารย์สุรชาตินี่แหละ
อย่างน้อยคนคนหนึ่งที่มาออกอากาศกับผมไปเมื่อคืนนี้
คือคุณสามารถแก้วมีชัย
คุณสามารถก็บอกว่าไม่กระทบหรอก

สามารถไปอธิบายกับประชาชน
ที่เป็นสมาชิกพักเพื่อไทย
หรือคนที่เลือกพักเพื่อไทยได้
ว่า พักเพื่อไทยไม่มีปัญหา

และคิดว่าคนที่นิยมชมชอบพักเพื่อไทยอยู่แล้ว
คงไม่มีปัญหากับการเดินทางออกนอกประเทศ

ทีนี้ดูนักวิชาการรุ่นใหม่อีกคนนึง
คนนี้ชื่อภูมิมูลสินครับ

เป็นรองคณะบดีคณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยอสัมชัน

สิ่งที่จะสะท้อนทิศทางของพักการเมือง
หลังการเลือกตั้งตามกติกาใหม่ของรัฐมนูล
แน่นอนว่าพักใหญ่จะไม่เข้มแข็ง
เหมือนรัฐมนูลฉบับที่ผ่านมา

ในส่วนของกลุ่มสมาชิกหลายคนของพักเพื่อไทย
ยังอาจจะมีซีรีส์ในคดีต่าง

กลุ่มคนที่ยังอยู่พักเพื่อไทย
ผมมองออกเป็นสองกลุ่ม

กลุ่มสมาชิกที่มีอุดมการทางการเมือง

กลุ่มนี้เขาจะเกาะกันเหนียวแน่น
แต่อาจจะมีสมาชิกไม่เยอะเท่าที่ควร
เพราะบางคนจะต้องโดนคดีต่าง

กลุ่มที่สองนี่เป็นกลุ่มที่สนใจการเมือง

แต่ไม่ได้สนใจอุดมการของพักเพื่อไทย
คนกลุ่มนี้อาจจะต้องจับตาดู
เพราะเขาอาจจะลาออกจากภักดิ์เพื่อไทย
ไปจับมือกับพักอื่นก็เป็นไปได้
แล้วอาจารย์ภูมิก็บอกอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า
พรรคเพื่อไทยอ่อนแอลงเยอะอย่างแน่นอน
สิ่งที่จะพิสูจน์พลังของพักเพื่อไทย

และสมาชิกพักยังจับมือเหนียวแน่นกันอยู่ไหม

รวมทั้งสิ่งสำคัญในรัฐมนูลฉบับใหม่
ทำให้เห็นว่าการที่พักการเมืองพักใหญ่

สำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วก็ลำบากไปตามกติกาด้วย
นี่คือตัวแทนของนักวิชาการสองคน

ท่านผู้ชมจะจะเห็นด้วยกับแนวความคิดไหน

ทีนี้มาดูเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์หน่อย
หนังสือพิมพ์ลงกันหลายฉบับเมื่อเช้าว่า
อาจจะมีการขอลีภัยทางการเมือง

อีกฉบับหนึ่งก็ใกล้เคียงกัน
วงในชี้แม้วเจรจาหยุดป่วน
เดินเรื่องลีภัยอังกฤษ
ก็มีคำถามตามมากับหัวข่าวสองข่าวนี้ว่า

การเจรจาขอลีภัยเนี่ยมันต้องมีหลักเกณฑ์นะครับ

คนที่จะอธิบายเรื่องนี้คนหนึ่งชื่อนี้ครับ
ปรเมษอินทรชุมนุม
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด

การขอลีภัยไปต่างประเทศของคุณยิ่งลักษณ์
จำเลยที่หลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษานั้น

ยังไม่มีเหตุที่จะลีภัย

ต่างจากกรณีของคุณทักษิณ

และขอลีภัยในระหว่างที่มีปัญหาบ้านเมือง

จากการทำรัฐประหารในช่วงปี สี่เก้า

แต่ยังไม่จบกระบวนการ

แล้วก็ผ่านเหตุการณ์
รัฐประหารมาสามปีแล้ว

กันไม่จบกระบวนการ แต่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ไปศาลมาตลอด

เช่นกรณีพลตำรวจตรีปวินพงศิริ

อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด

แต่ว่าเคสของคุณยิ่งลักษณ์

แล้วผ่านการพิจารณาคดีมาตลอด

อย่างที่ว่าสภาพจะเป็นยังไง

คงจะต้องมีการตั้งคำถาม

เพราะว่ายังมีเรื่องต่อเนื่อง

เมื่อเช้าที่เป็นข่าวก็คือว่า
ยังมีคดีที่คุณบุญทรง

แล้วคราวนี้อดีตประหลัดกระทรวงพาณิชย์

แล้วไหนจะมีคดีสำคัญสำคัญ

แหม อยากให้
เอาเรื่องคดีลงพักร้าง

คดีที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงเนี่ย

ผู้กระทำเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียว

ว่าคดีโรงพักร้าง

และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

คุณผู้ชมหลายคนส่งไลน์มาหาประเด็นมาให้คุณสุภาพเยอะเหมือนกันนะคะ

พูดคำอะไรมันดูมีความแบบ

เรื่องที่วิเคราะห์ไปก็ชัดเจนนะฮะ
ดูกันต่อว่าจะลีภัยได้หรือเปล่า